ข่าวร้อนเกี่ยวกับเว็บพนันกันหน่อยดีกว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศและสั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จับให้ได้สารวัตรสัวนะฮะ
ขณะที่เบนท์เดมอนนะครับคนนี้เนี่ยจะถึงไทยคืนนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่าจะแสดงหมายแล้วควบคุมตัวเลย
เอาเรื่องนี้ก่อนเอามาเก้าแปดแปดแปดก่อน
หลังจากนายชัยวัดขจรบุญถาวรหรือเบนส์เดมอน
เลื่อนกำหนดการกลับไทยนะครับจาก สิบหก กุมภาพันธ์มาเป็นวันนี้ครับ
ในคดีร่วมกันชักชวนหรือจัดให้มีการเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตและ

เบนท์เนี่ยฮะลงเครื่องถึงประเทศไทย
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้นะ
ลงเครื่องปุ๊บตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจะเอาหมายจับไปแสดง
เพื่อควบคุมตัวและประสานส่งตัวให้ตำรวจสอท.
ในฐานะผู้รับผิดชอบคดีครับ

หลังจากนั้นก็จะนำตัวส่งสารตามขั้นตอนต่อไป

นายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัยนะครับทนายความของเบนซ์
ยอมรับว่าลูกความเครียดแล้วตอนนี้
แต่ต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะครับ

เอาล่ะมาถึงอีกข่าวหนึ่งที่ผมโปรยเอาไว้ตอนต้น
อันนี้โอ้โหต้องตามคุณผู้ชมต้องตามติดเลยนะ
พนันที่มีชื่อของสารวัตรสัวนะครับ
หรือพันธุ์ตำรวจโทวัศวรรษมุคอนสกุล
ตำรวจสังกัดกองโยธาธิการสำนักส่งกำลังบำรุง

แล้วโดนแฉว่าไปเปิดมูลนิธิเพื่อฟอกเงินพนันเนี่ยครับ
ล่าสุดประเด็นร้อนเลยคุณผู้ชมเนื่องจากทีมสืบสวนเนี่ย
คือตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัวสารวัตรสัวใช่ไหม

มีคำสั่งให้ออกจากราชการหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่า
โดนตามขนาดนี้น่าจะเครียดแหละน่าจะกดดันแหละ

โพสต์ว่า location อยู่ตุรกีนะหรืออยู่ตุรเคีย
ระบุข้อความภาษาอังกฤษเนื้อหาประมาณว่า
ขอบคุณอย่างมากที่ทำการตลาดแบบฟรีให้พวกเรา
โปรดติดตามตอนต่อไป
อันนี้เป็นการท้าทายหรือเปล่าคุณผู้ชมต้องตัดสินใจดู
หลังจากนั้นก็โพสต์นะฮะโอ้โห
ออกมาปั๊บดราม่าสนั่นโซเชียลมีเดียจนวิเคราะห์กันว่า
สารวัตรสัวนี่เขาไม่ได้สนใจในเรื่องความผิดหรอกนะ
อาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศไม่กลับไทยแล้วล่ะมั้ง
แล้วตั้งคำถามว่าจะจับได้ไหมหนึ่ง

คุณผู้ชมครับหลังจากสารวัตรสัวโพสต์ไอจีครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

จะพูดจะว่าใคร
เรื่องสารวัตรสัวเห็นล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปโพสต์ไอ
จีบอกถึงตุรกีแล้วขอบคุณที่ช่วยนำเสนอข่าวโปรโมทงานให้เขา
อย่างนี้ผบตรต้องจับมาให้ได้เลยค่ะต้องตรวจสอบให้ได้เลย อืมอืม

สืบสวนติดตามดูเองอะนะ

ความเป็นจริงก็ปรากฏมาเองอะเนาะ

ใครจะปฏิเสธว่าใครจะยืนยันว่าถูก

ไม่งั้นประเทศชาติอยู่กันไม่ได้หรอกนะจ๊ะ

ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายพนันออนไลน์

เนื้อหาสำคัญนะครับในคำสั่งยังมี
การให้ตรวจสอบนายพลจอจาน
ว่าเป็นหัวหน้าใหญ่จริงหรือเปล่า
ในคำสั่งยังระบุถึงนายพลจอจานด้วยว่า
จากเกี่ยวข้องเรื่องผลประโยชน์การพนันออนไลน์แล้ว
ยังถูกเชื่อมโยงถึงการเรียกรับผลประโยชน์

ขีดเส้นเลยนะในจดหมายนี้ขีดเส้น
บอกว่าต้องตรวจสอบให้เสร็จสิ้นภายในสิบห้าวัน
ถ้าพบให้ดำเนินคดีทันทีครับคุณผู้ชมครับ